สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์
อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะคะว่าในเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะครอบครัวสหวงนั้น
ได้จัดพิธีรดน้ำศพขึ้นเป็นการภายในที่ห้องสุดท้ายหรือว่าห้องดับจิต
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
โดยมีคนดังในวงการบันเทิงไปร่วมรดน้ำศพ
แล้วก็แสดงความอาลัยแด่พระเอกหนุ่ม
กันนิสัยดีกันอย่างคับข้างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดละครหรือว่านักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก

โดยเฉพาะในช่วงเวลาของการเคลื่อนร่างปอทฤษฎี
เพื่อพากลับบ้านเกิดจังหวัดบุรีรำ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดกลางพระอารามหลวง
ซึ่งทุกคนในครอบครัวสาวงตกอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ
ภรรยาสาวโบแวนด้าถึงกับหลั่งน้ำตา
พร้อมกับกอดลูกปอไว้แนบอก
นับเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากค่ะ

จะมีขึ้นในเวลา สิบหก นาฬิกาของวันนี้

รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิษฐรรม
โดยประธานสโมสรนายเนวินชิดชอบ

จะไปร่วมฟังสวดแล้วก็แสดงความอาลัยกันครบทีม
ซึ่งขณะนี้นะคะมีรายงานว่าร่างของพระเอกหนุ่ม

ในเวลาประมาณไม่เกิน สิบสี่ นาฬิกา